อีก สาม แห่งจะเริ่มต้นการลื้อถอนในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ในขณะที่เหลืออีก สิบหก แห่งนั้นคงต้องรอคำสั่งของศาลออกมาก่อน
ซึ่งจะเป็นไปตามคำสั่งคสช.ที่ได้มีการปรับปรุงพื้นที่บนภูทับเบิกครับ
เปิดเผยความคืบหน้าการดำเนินการรื้อถอนรีสอร์ทบนภูทับเบิก
จังหวัดเพชรบูรณ์กลุ่มที่สองซึ่งเป็นกลุ่มที่ถูกดำเนินคดี
และอยู่ระหว่างการดำเนินคดีจำนวน สิบเก้า
แห่ง ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สี่ จังหวัดพิษณุโลก ติดป้ายประกาศขอให้รื้อถอนภายใน สามสิบ วัน และขยายให้อีก เจ็ด วัน ตอนนี้ก็ครบกำหนดรื้อถอนแล้ว ล่าสุดศาลพิพากษาแล้วจำนวน สาม แห่งคือ Smallville สายหมอกรีสอร์ท และเอวาภูทับเบิกรีสอร์ท ซึ่งวันนี้เจ้าของรีสอร์ทดำเนินการรื้อถอนกว่าร้อยละเก้าสิบ และวันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะเข้าไปอำนวยความสะดวกในการรื้อถอนจนแล้วเสร็จ ส่วนรีสอร์ทที่เหลืออีก สิบหก แห่งจะต้องรอ
พิพากษาของศาลก่อนที่จะเข้าไปดำเนินการตามคำสั่งคศที่๓๕ทับ๒๕๕๗เพื่อขอให้มีการลื้อถอนทันทีครับ
สำหรับในกลุ่มที่ สาม มีอีก หกสิบสี่ แห่ง
เจ้าหน้าที่จะตั้งคณะกรรมการร่วมพิจารณาคัดกรองคุณสมบัติ

ถ้าไม่ถูกต้องหรือไม่ใช่เจ้าของเดิมและไม่อยู่ในหลักการยกเว้น

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

แผนแม่บทการแก้ไขปัญหาภูทับเบิกบางข้อ

ยืนยันว่าจะสามารถนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เพื่อพิจารณาอนุมัติในหลักการได้ภายในสิ้นปีนี้ครับ